มีร่องรอยการเหมือนกับนึกออกไหมคนแหวกทางเวลาเดินอะ
น่าจะมีที่มีศพอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ
คล้ายๆมีส้มมาวางไว้นั่นแหละ มีคนมาวางไว้ แล้วก็มีหญ้าอะไรก็ไม่เน่าเลยนะ
จริงๆแล้วก็มีคนตายอยู่ประมาณเก้าวันแล้ว มีมีหญ้าผมบนตัวนั่นแหละ
อย่างนั้นก็ต้องเล่าเป็นเหรียญหมดแล้วใช่ป่ะพี่
แล้วก็มีน้ำน้ำเอ่อมีน้ำเลี้ยงก็ต้องออกมาอยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องยังไงก็หมิ่นยังไงก็เกรงกันอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็เวลาพวกเราเมื่อเช้าก็ไอ้กลุ่มพวกเราไปเข้าไปดูที่เกต
แล้วก็ไม่เหม็นเลยเป็นเป็นปกติเลยอะไม่ได้เป็นอะไรเลยอะเป็น
ก็มีทั้งทั้งคนที่คิดว่าอาจจะเดินไปได้เพราะความซุกซนของเด็ก
มันก็เลยเราก็เลยคาดการณ์ไม่
ความคิดก็แตกกันนะเนาะ
ใช่ครับผม คือทางคุณพ่อคุณแม่ยังคาใจอยู่เรา
ต้องการความมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาด

ผมก็ได้ขอให้ทางหมอนิติเวชท่านอื่นช่วย
ช่วยดูสภาพศพให้ด้วยท่านก็บอกว่ามันก็ดูแปลก
เราก็เลยอยากให้ช่วยตรวจอีกรอบหนึ่ง
ถึงแม้ผลจะออกมาเป็นอย่างที่ตำรวจแถลงก็ตาม

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ยังอยู่ที่ข่าวนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าพ่อแม่มั่นใจมากว่าลูกไม่ได้ตายด้วยวิธีการ
ด้วยลักษณะการตายที่ที่ออกมาเป็นข่าวในตอนแรกนะคะ
คือไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเดินไปไกล
ที่จะขาดน้ำขาดอาหารนะคะ
ก็เชื่อทั้งเรื่องของสภาพร่างกายของลูกนะคะ
เพราะว่าน้องไม่ได้สมบูรณ์มากนักนะคะ
ที่ขานะคะแล้วก็ระยะทางที่ไปเจอ
แต่ที่พ่อแม่เอกใจที่สุดน่าจะเป็นบาดแผลที่เห็นนะคะ
เพียงแต่ว่าทางนิติเวศที่ตรวจออกมาแล้ว
ก็ยังเป็นคำเดิมค่ะคุณผู้ชม
ก็คือไม่ได้มีบาดแผลที่ถูกของมีคม
ถ้าจะมีร่องรอยก็คือสัตว์กัดแทะเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็ร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
แต่ถ้าเป็นคนนอกอย่างเราเราเนี่ยอย่างแรกที่สงสัยเลยเนี่ยนะคะ
คือเด็กสองขวบเดินไปได้ไกลขนาดนั้นเลยหรือ
คือข่าวมันออกมาตัวเลขมันมีทั้งสองกิโลเมตร
มี สาม กิโลเมตร มี ห้า กิโลเมตร
ซึ่งเมื่อวานพยายามจะถามนะคะว่าอะไรคือสันนิษฐานที่คิดว่า
จุดที่เห็นสุดท้ายกับจุดที่ไปพบเป็นศพนั้น
คือเส้นทางน่าจะเป็นเส้นทางไหน
ซึ่งแต่ละเส้นทางเนี่ยเอาล่ะไม่ว่ามันจะเป็นห้าหรือมันจะเป็น
แค่โลครึ่งก็แล้วแต่นะคะคือเด็กสองขวบ
ที่ขาไม่สมบูรณ์เนี่ยก็ยังคิด
ลำบากว่าจะไปไกลได้ถึงขนาดนั้นได้อย่างไร
อันนี้ ที่ยังไม่ได้ข้อสรุป
แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม

ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังทนายรณรงค์นะคะคือว่าตำรวจก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมาย
แล้วก็เช่นเดียวกันนักข่าวก็ไม่ได้ได้ข้อมูลจากตำรวจมากนะคะ
คิดว่าทำงานอยู่แล้วก็อาจจะมีข้อมูล ที่ยังไม่อยากจะให้ออกมา

แต่ว่าวันนี้ข่าวที่มันออกมาคือตำรวจมีการเรียกตัวคนไปสอบปากคำเนี่ยเยอะมาก
แล้วหนึ่งในสักสามสิบคนเนี่ยนะคะเป็นคนที่ก็อาจจะอาจจะสงสัยได้
อาจจะสงสัยได้ว่าเขาเกี่ยวข้องหรือไม่
แล้วก็เป็นคนอยู่ในพื้นที่นั้นเดี๋ยววันนี้จะไปถึงตรงนั้นด้วยนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นคนที่นั่งกับเราในรายการ
คือประธานรณรงค์ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนี้ที่ฉันมีแขกทางสายโทรศัพท์เยอะเลยช่วยกันฟัง
เพราะว่าคือข่าวที่ออกมาจริงแล้วมันมีข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่ามันไม่มีการยืนยันและเนื้อข่าวน้อยมาก เนื้อหาน้อยมาก ครับ ครับ
แต่วันนี้มันชัดขึ้นตรงที่ว่า เหมือนจะมีคนที่อาจจะสงสัยได้ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่
อันนี้ทนายรณรงค์ทราบอยู่แล้วไหม ครับ ทราบอยู่แล้วครับ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ แต่แต่ไม่ขอเล่า

งั้นพูดตามข่าวก็คือว่ามีคนที่ตำรวจสอบปากคำนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่ไม่สมประกอบอันนี้ขอใช้คำตามข่าวเลยนะคะ
ไม่สมประกอบอยู่ในพื้นที่แล้วก็เหมือนกับตำรวจไปสอบดูแล้ว
ไม่รู้จะเกี่ยวข้องหรือเปล่ารู้ เห็นแค่ไหน ครับ

อ่า ทีนี้คำถามคือว่าถ้าสมมุติสงสัยคนนี้นะคะ
คำถามคือถ้ามีความสงสัย คนนี้ ด้วยเนี่ย
แปลว่าน้ำหนักของการที่ไม่ได้ตายเองแต่ถูกทำให้ตายเนี่ย

ใช่ครับ คือเราไม่เชื่อตั้งแต่เด็กสองขวบเดินไปห้ากิโลได้แล้ว

เราเราว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ที่เด็กสองขวบจะเดิน
ต่อให้เดินเป็นแนวตรงเข้าไปจุดนั้นมันต้องเดินผ่านต้นอ้อยซึ่งเป็นป่าเลย
มันมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ตอนที่ไปเนี่ยตกลงมีคนได้วัด วัดระยะจริงไหม
ว่า คือ ระยะไหนนะคือระยะที่จะใช้บอกว่าเด็ก เดินทางไป
คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อวานไปเนี่ยทางตำรวจให้ข้อมูลน้อยมาก

แต่เข้าใจว่าทำงานเต็มที่เพราะทุกคนดูหน้าตาเหนื่อยมาก เหมือนกัน
คือเรื่องการวัดระยะเนี่ยยังไม่มีที่ที่มีการเอาตลับเมตรไปวัดที่ชัดเจน
แต่ทีนี้คือมีข้อสันนิษฐานไหมคะ
คือถ้าสมมุติเราวัดจากจุดที่หายกับจุด ที่พบเนี่ยนะคะครับ
ถ้าวัดแนวตรงเท่าไหร่หรือถ้าเฮ้ยเด็กคงไม่ลุยอะ

ถ้าใช้ทางที่มันเรียบร้อยกว่าหน่อยเนี่ยนะคะ มัน จะเพิ่มไปเป็นกี่กิโลอะ ถ้าไม่ ลุยคือ
คือถ้าถ้าเด็กไม่ลุยเข้าไปแล้วอยู่ริมถนนแบบนั้นเนี่
ริมทางที่มันพอจะขับรถไปได้เนี่ยมันน่าจะเจอนานแล้ว
คือแม่เด็กยังติดใจว่าอาจจะเอาศพมาวางช่วง
ระหว่างการค้นหาลูกด้วยซ้ำ

ดินคือเป็นจุดที่แบ่งแบ่งระหว่างป่าอ้อยเนี่ยนะฮะ
คือระยะเอาอย่างนี้นะระยะที่สั้นที่สุดคือระยะที่ต้องลุยป่าอ้อยป่ะคะ
ต้องเดินตัดป่าอ้อยไป

ที่สั้นที่สุดที่บอกว่ากิโล กิโลครึ่ง
อันนี้ฟังจาก พี่กู้ภัยนะ อันนี้คือประมาณ

เพราะมันมันยาวเกินกว่าระยะสายตามนุษย์มนุษย์จะวัดได้ อืม
เดี๋ยวเราถามจากผู้สื่อข่าวอาวุโสเบื้องต้นนะคะ
ว่าในพื้นที่ตกลงได้ข้อมูลเพิ่มเติมไหม
อย่างที่ทนายรณรงค์บอกค่ะคุณผู้ชมคือ
ว่าก็ว่าคือตำรวจคงมีข้อมูลเยอะกว่าเรามาก
และเลือกที่จะยังไม่สรุปแล้วก็บอกออกมานะคะ
เราจะคุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

สวัสดีครับ ค่ะ
ดิฉันยังไม่ได้คำตอบชัดเจนเลยค่ะ
คุณเด่นชัยว่าเอ๊ะเราเราควรจะสันนิษฐานว่า
ระยะทางใกล้สุดถ้าเด็กจะใช้
หรือระยะทางไกลสุดถ้าเด็กจะใช้เนี่ย

ถ้าเป็นระยะทางตรงๆเนี่ยนะครับ
ว่าประมาณสักกิโลกว่าเท่านั้นนะครับ อ่าแต่
แต่ระยะทางตรงที่ว่านี้คือเหมือนกับลากเส้นตรงเลย
มันต้องผ่านป่าอ้อยใช่ไหมคะ ใช่ฮะ

ซึ่งเป็นไปได้เหรอคะที่คนเอาอย่างนี้เด็กสองขวบเนี่ยจะลงไปเดิน
ค่ะ คือคืออย่างนี้นะครับผมว่าผมว่าบางทีมัน
อาจจะไม่ใช่เดินหลงไปโดยตรง
อ่าอ่า เพราะฉะนั้นเราตัดประเด็นนี้ก่อนได้ไหมคะอืม
ความเป็นไปได้เหมือนจะ น้อย ใช่ไหมคะ ได้ได้ ได้
ทีนี้เอาทางอื่นที่มันไม่รกไม่ยากขนาดนี้
มันยิ่งทำให้ระยะทางจากโลครึ่งอ่าโลกว่าก็ได้

ซึ่งเด็กสองขวบที่คุณแม่เขาบอกว่าน้องเป็นโปรลิโอด้วยเนี่ยนะ
มันจะเดินไปได้เหรอคะคุณเด่นชัย
คือคืออย่างนี้นะครับสภาพในไร่อ้อยเนี่ย

มันไม่ใช่หมายความว่ามีเฉพาะทางรถ
บางครั้งเนี่ยรถใหญ่มันก็วิ่งไม่ได้
ค่ะ แต่เป็นทางซึ่งเขาใช้ในการ
เดินเข้าไปตัดอ้อยอะไรต่ออะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่าไอ้รัศมีห้ากิโลเนี่ย

วิ่งไปทางรถแล้ววนเข้ามาหา
นะครับไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่า
จากจุดที่หายไปแล้วถ้าดึงตรงไปเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าทางในไล่อ้อยเนี่ย

ถึงไม่มีช่วงที่ไม่มีไร้อ้อย

ช่วงเว้นเป็นทางที่สามารถเดินได้
แต่ว่ารถวิ่งไม่ได้

เพราะฉะนั้นคำว่าห้ากิโลคงไม่ใช่ละ อ่า

เมื่อวานนี้คุยกับคุณนันทชัยนะคะ
หนึ่งในกู้ภัยที่เข้าไปนะคะ
ก็บอกว่าถ้าสมมุติจะเอาตัวเลขที่เป็นเส้นตรง
อยู่ที่ประมาณกิโลครึ่ง
ใช่ น่าจะประมาณกันไหมคะคุณเด่นชัย

แต่ย้ำอีกทีคือกิโลครึ่งเนี่ยคือจุดต่อจุดเส้นตรงเนี่ย
มันเป็นทางที่ต้องผ่านป่าอ้อยถูกไหมคะ

ใช่ครับเส้นทางตรง ที่ต้องผ่านป่าอ้อยเนี่ย อืม
มันจะประมาณกิโลเศษเท่านั้นแหละครับ

คือถ้าดูสภาพพื้นที่แล้วเราตัด สันนิษฐานนี้
ทิ้งได้เลยไหมคะว่าเด็กไม่ลุยหรอกป่าอ้อยน่ะ

เพราะว่าในไล่อ้อยเนี่ยนะครับถ้ามันหลงขึ้นมาเนี่ยนะครับ

ไม่ได้ตั้งใจลุยหรอกครับแต่หมายความว่า
คุณคุณจอมขวัญ ก็เข้าไปแล้วก็ออกไม่ถูก

เพราะต้นอ้อยมันสูงมากสูงท่วมหัวนะครับ

ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถเห็นหาทางออกได้เหมือนกัน
คือที่ฉันคิดว่าเด็กไม่น่าลุยป่าอ้อยคืออย่างนี้ค่ะ
คือถ้าเขาเห็นว่ามันมันมันยากมันลำบาก

ถ้าเราตัดอันนี้ทิ้งน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า

แต่ไม่เป็นไรอ่าแต่ไม่เป็นไรทีนี้เอา มันก็มีหลายประเด็นนะฮะ

อันนี้ถามคนในพื้นที่เลยค่ะคุณเด่นชัย
ถ้าเป็นระยะทางที่มันไกลขึ้นที่มันแบบไม่ต้องลุยเนี่ยนะคะ
ใช้ทางที่คนเดินได้อาจจะลดเข้าได้เนี่ย
เด็กสองขวบไปเองได้เหรอคะ?
ก็ไม่น่าจะไปได้
เพราะมันใช่ไหมมันไกลอะ
เป็นกิโล อะค่ะ ค่ะ ใช่ครับไม่ไม่น่าไม่น่าจะนะฮะ แต่
ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครยืนเห็น
แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้เนี่ย

เด็กมันอาจจะดิ้นลนไปเองหรือว่า
หรือว่ามีมีอะไรพาไป
ค่ะค่ะทีนี้คุณเด่นชัยค่ะที่ฉันถามแบบนี้เลย

ถ้าพอพ่อแม่เขาไม่เชื่อว่าลูกเขาเสียชีวิตจากการที่
ขาดน้ำขาดขาดอาหารเนี่ยนะคะ

คนที่โดนพุ่งไปเลยคือคนขับรถไถคนที่ชื่อคุณสมานเนี่ยนะคะ

ก็เหมือนกับแผ่วไปเพราะว่าในช่วงเมื่อคืนช่วงค่ำเนี่ย
ข่าวมันมาบอกว่าก็มีคนที่ตำรวจเรียกไปสอบเยอะ
แล้วข่าววันนี้ที่ออกมาก็คือว่า

ไม่สมประกอบอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ?

คนนี้ตำรวจสอบไปนานยังคะหรือว่าเพิ่งได้ในช่วงวันสองวันนี้คะ
คือคนนี้ถูกเอามาสอบตั้งแต่วันแรกแล้ว
แต่ความที่เขาไม่สมประกอบเนี่ย
เขาก็พูดวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
อ่า เพราะเขาไม่สมประกอบฮะ
ความคิดเขาเป็นเด็กนะฮะ

แต่แต่จริงคือร่างกายนี่คือโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอคะ

คุณเด่นชัยที่ฉันจะถามอย่างที่อยากจะทราบ

คือตำรวจแบบถ้าไปถ้าไปที่บ้านก็จะเจอตัวอย่างนี้ไหมคะ เจอฮะ

ตำรวจสอบคนนี้หลายหลายครั้งไหมคะ

น่าจะสอบมากกว่าคุณสมานคนขับรถไถด้วยป่ะคะ
จริงในประเด็นคุณสมานเนี่ยผมว่าไม่ใช่

เพราะว่าเพราะว่าถ้าหากว่าใช่เนี่ย
ไอ้ผลนิติเวชมันต้องออกมาแล้ว ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะต้องทำอย่างนั้น
ผมก็ไม่ได้มุ่งประเด็นตรงนี้มาตั้งแต่ต้น

เพราะว่าเพราะว่าไม่น่าจะเป็นไปได้

คุณเด่นชัยถ้าเราพูดถึงผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ

แต่ว่าที่ตำรวจเรียกสอบนี่คือมันมีมันมีร่องรอยหรือมันมีหลักฐานข้อมูลอะไร
ที่เชื่อมไปถึงผู้ชายคนนี้เหรอคะ?
คืออย่างนี้ครับจากแหล่งข่าวของเราเนี่ย
ค่ะ ไอ้วันที่พบศพเนี่ย
ก็มีการเอาชายไม่สมประกอบผู้นี้
มาสอบ แล้วก็ประหลาะถาม
เพราะว่าพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่าค่ะ
เพราะว่าไอ้เด็กเด็กผู้ชายคนนี้นะฮะ
เป็นคนที่ขี่จักรยานเล่นอยู่แถวนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ ขี่ จักรยานเล่นอยู่แถวนั้นนะเป็นคนชำนาญมากนะพอสมควร
ค่ะ แล้วก็คงเอามาสอบแล้วก็ค่อยๆถาม
ค่อยถามใจเย็น เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ จนกระทั่ง ไอ้เด็กคนเนี้ย
ก็เลยไปชี้ให้บอกว่าอยู่แถวนี้แหละ
แถวที่พบศพน้องเหรอคะ อ่าอ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ไปพบเขาจริงๆ เขาเอ่อเขาชี้ตั้งแต่วันแรกๆหรือว่าชี้
ไม่ไม่ไม่ครับมาแรกไม่ได้ชี้เพราะเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
ดงว่าคงสอบกันหลายครั้งสิคะ หลายครั้งหลายครั้ง
ว่าหลายครั้งนี่หมายถึงคืออาจจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือไม่ใช่สอบหนักอะ
แต่สอบแบบว่าได้แค่ไหนแค่นั้นในแต่ละครั้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วงั้นเอ๊ะดิฉันจะสรุปถูกไหมว่าการที่เจอการที่เจอน้องต้าแงเนี่ย
คือมาจากการชี้ของผู้ชายคนนี้ น่าจะฮะ แหล่งข่าวบอกว่า อ๋อ
น่าจะมาจากผู้ชายคนนี้เป็นคนชี้ เดี๋ยวนะคะเวล เอ่อคุณเด่นชัย
คือรายละเอียดมันออกมาไหมว่าเขาชี้คือชี้แบบ ตีกรอบพื้นที่
แบบกว้างแต่อาจเจอหรือเขาชี้ได้เลยว่าอยู่ตรงไหนแล้วตรงนั้นคะ
คงชี้แค่ว่าอยู่บริเวณนี้ อ๋อ ซึ่งซึ่งมันเป็นไปได้นะครับว่า
ถ้าเขาชี้จริงเนี่ยเพราะว่าคนนี้เป็นคนขี่จักรยาน
เที่ยวอยู่ในนั้นตลอด แล้วอาจจะ อาจจะนะครับ
ไปเห็นศพเข้า อืม ก็เป็นที่มาของการชี้ถูกจุด
คือตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่า ผู้ชายคนนี้ที่ชี้
แล้วไปเจอศพเด็กเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการตาย
แต่อย่างหนึ่งที่พอจะบอกได้ก็คือเอาล่ะเขาอาจจะเห็นก็ได้
อาจจะแค่เป็นคนเห็นไม่เกี่ยวกับว่าเขาทำหรือไม่ทำอะไร
ถูกไหมคะ อ๋อ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คือคืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยสมประกอบ
เขาก็ขี่รถเขาวนของเขาเรื่อยไป แล้วก็อาจจะไปเห็นเข้า
แล้วตอนที่ตำรวจสอบนี่มีข้อมูลที่ได้มาไหมคะว่า
เห็นเด็กตั้งแต่มีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือเห็นใครอยู่กับเด็กไหม
ตอบไม่รู้เรื่องครับ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ
ข้อมูลที่ชัดเจนที่ได้จากจากผู้ชายคนนี้คือว่า
เด็กอยู่ตรงไหนเฉยเฉยใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ
เขาบอกได้ไหมคะว่าเขาเห็นตั้งแต่วันไหนแล้วอะค่ะ ก็นี่แหละครับคือปัญหาที่ตอนเขา
ความจำเขาสั้นมากนะฮะ เวลาคุยกับเขาเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง อ๋อ
แล้วจริงจริงสันนิษฐานว่าวันนั้นนะฮะ
วันที่ไปชี้ที่จุดเนี่ย เขาคงจะชี้เข้าไปในแถวนั้น
ในที่เขามาเห็นเข้า ที่เขามาเห็นเข้า แล้วก็ชี้แบบ ค่ะ
น่าจะอยู่ตรงเนี้ย ตำรวจก็เลยลองค้นดูแล้วไปเจอเข้า
เท่าที่ทราบมาเป็นอย่างนี้นะครับ ค่ะค่ะเอ่อยังไม่ได้ข้อมูลมาว่าตำรวจได้สอบไหม
ว่าเขาเห็นแค่ไหนเห็นวันไหนอย่างนี้ยังยังไม่ออกยังไม่ออก
อ่า คืออันนี้อันนี้เป็นจากแหล่งข่าวของเรานะครับใน ในชุดที่เขาไปค้นหาเนี่ย ค่ะ
ซึ่งมีพวกเราอยู่ด้วยเขาก็บอกให้ทราบ ค่ะอ่า
เพราะเพราะตำรวจยังไม่ให้ข้อมูลล่ะค่ะตำรวจยัง ไม่ได้ข้อมูล
ใช่ใช่ยังทำงานอยู่ใช่ค่ะ เราเราเราก็ต้องว่ากันไปตาม อ่า
ข้อมูลหลักฐานที่มีอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อผลของนิติเวชก่อน ค่ะ
ว่าไม่มีการทำร้าย ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ฮะ ค่ะ
ว่าเด็กอาจจะหลงไปหรือว่า นั่งรถ จักรยานไปไปนั่งเล่นแล้วหล่นลงไป
หรืออะไรเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดนะฮะ อยู่ที่การสอบสวน ค่ะ คุณเด่นค่ะ
คุณเด่นชัยคะมันมีข้อมูลจากปากคำของคนอื่นไหมคะว่า เด็ก มันมีคนเห็นเด็กที่แบบแวบสุดท้ายที่สุดเนี่ย
มันมันมีข้อมูลออกมาจากในพื้นที่ยังคะ ว่าน่าจะเป็นใครอืม ครับ ไม่มีครับ
เห็นเด็กเดินไป เอง เด็กไป กับใครอย่างเงี้ย ค่ะ คือคือคืออย่างเงี้ ยคือคือเด็กเด็กมา เล่นกันเนี่ย
บางบางกระแสก็บอกว่า เด็กเนี่ยมันเล่นซ่อนหากัน
เล่นซ่อนหากันนะฮะตามตามธรรมดาของเด็ก เล่นแอบหลบกัน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เด็กอาจจะไปหลงไปเข้าไปในไร่อ้อย ไปหลบไปอยู่ในไร่ ค่ะ
ก็อาจจะเดินเดินไปเรื่อย แล้วก็หลงไปเรื่อยเลย เข้าใจค่ะ
เป็นไปได้ครับ คุณเด่นชัยครับ เรียนขอกลับไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ
ตอนที่มีข่าวคือเรื่องของการที่เด็กจะนั่งรถใครไป
ขี่จักรยานใครเล่นไปหรืออะไรอย่างนี้
คือเราตัดทิ้งเลยหรือเปล่าคะ คือเรา

คือที่เราถามเนี่ยว่าระยะมันไกลแค่ไหน
คือเราวัดจากว่ามันเป็นไปได้หรือไม่จากการก้าวเดินของเด็กสองขวบ
แต่ในส่วนของแบบจะซ้อนจักรยานใครไปเล่น
ขี่จักรยานไปกับใครใครพาขึ้นไปหรือใครพานั่งรถ
รถอะไรก็แล้ว แต่อะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ

มีเป็นไปได้ครับว่าอาจจะนั่งซ้อนท้ายไปเล่นจักรยาน

ก็มีความเป็นไปได้ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้

ที่ตำรวจน่าจะให้ความกระจ่างได้อะคะ
แหมมันไอการสอบ

มันก็ยังไม่สามารถบ่งชี้อะไรได้ชัดเจนนะ

มาขอข้อมูลจากคนนี้คนเดียวเลยหรือเปล่าคะ
คนอื่นอีกหลายปากมากเลยหลาย

ตรงนี้ฮะแต่ว่าตอนตอนหายไปคงไม่มีใครเห็นนะ คงไม่มีใครเห็นนะครับ ค่ะอืม

เสียงเด็กร้องวันไหนก็แล้วแต่เสียงเด็กร้อง

ผู้ชายคนที่ตำรวจสอบที่อะไรอะที่เขาเป็นคนไม่สมประกอบในพื้นที่อะค่ะ อ๋ออันนี้อันนี้

ก็เลยไม่รู้ว่าเขาสอบแล้วได้ผลว่าไง

แน่ ค่ะ ต้อง ให้มันเตียนแล้วถึงจะไปเจอใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับอ่าถูกต้องฮะแต่นี่มันอ้อยมันยังตัดไปไม่ถึงไงฮะ
อืม แต่บังเอิญได้ได้คนเนี้ยชี้ว่าอยู่แถวแถวเนี้ยเขาก็เลยลองค้นดู
ค่ะ ค่ะคุณเด่นชัยค่ะพอเห็น ภาพค่ะเดี๋ยวเราให้เวลาตำรวจทำงานด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็ไปเจอเขาครับ ครับ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าคืบหน้าแหละแต่แค่ยังไม่อยากจะออกมาพูดเท่านั้นเองอ่า
คือคือความชัดเจนมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถพูดได้หรอกครับ
เพราะว่าเรื่องเรื่องแบบนี้มันละเอียด ละเอียดอ่อนมาก ละเอียดอ่อนมากใช่ค่ะ
ถ้าว่าพูดออกไปบอกว่าไอ้คนนี้ เกิดเพราะอย่างนี้ ค่ะ
แล้วเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมามันก็เป็นป่า ถูกไหมครับ อืม เข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรอให้ตำรวจเขาค่อยสอบแล้วก็ค่อยหาเหตุหาผลค่ะ
แล้วก็เอาผลพิสูจน์นิติเวชมาเทียบเคียง มันถึงจะสามารถสรุปได้ อืม ค่ะ
ก็เข้าใจตำรวจเขานะครับเขาสรุปอะไรไม่ได้หรอกครับตอนนี้ ค่ะ
ทั้งที่ลึกๆเนี่ยเขาคงจะนึกมีอะไรคำตอบอะไรในใจแล้วนะฮะ อืมอืม
น่าจะมีคำตอบอะไรในใจแล้วตำรวจเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยนะ ค่ะ
แต่เพียงแต่เขาไม่สามารถจะพูดออกมาให้ชัดเจนได้ว่า มันเกิดจากอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อืม อืม
งั้นเดี๋ยวรอตำรวจด้วยค่ะอย่างเป็นทางการว่าจะสรุป
ต้องต้องรอตำรวจฮะต้องรอตำรวจฮะ แบบไหนค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ขอบคุณคุณเด่นชัยนะคะ ขอบคุณครับคุณจอมขวัญครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นผู้สื่อข่าวนะคะ สวัสดีครับ
รุ่นอาวุโสแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่ในพื้นที่
คือทนายรณรงค์คือลักษณะข่าวที่ออกมาแบบนี้เนี่ยตรงกัน ครับ
ก็เมื่อวานก็เจอ คุณก็จะเป็นอีกคนที่ต่อให้ทราบก็ไม่บอกดิฉันใช่ไหม
เพราะสุดท้ายต้องรอสรุปอยู่ดี อืมคือคือต้องบอกอย่างหนึ่งว่า
ผมว่าตำรวจเขามีประเด็นในใจแล้วแหละแต่เขากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเปิดเผยไป
หรือมีคนรู้มันจะทำให้มันหาหลักฐานยากขึ้นไปอีก อืม
เราเราเข้าใจในจุดนี้ เราพูดนะตอนนี้ได้ไหมคะ
ว่าน้องไม่ได้เสียชีวิตเอง ผมผมสงสัยว่าอย่างนั้น
ขอใช้คำนี้ก่อนเนาะ อ่า ผมสงสัย แล้วผม สงสัยมากด้วย
แต่ว่าจะตั้งใจทำร้ายหรือเป็นอุบัติเหตุหรืออะไร
เราไม่รู้เลย ใช่ครับ ไม่รู้จะออกแบบไหนเลย เดี๋ยวขอพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยังมีอีกหลายสายที่เราจะพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวฟังคำให้สัมภาษณ์ของทางตำรวจเท่าที่ท่านจะพูดได้ด้วยนะคะสักครู่ค่ะ
มอบหมายจากท่านผู้การนะฮะตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีให้มา อ่า
ชี้แจงกับพวกเราในเรื่องของผลการตรวจพิสูจน์นะครับศพว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ในเบื้องต้นนี้จากผลการตรวจพิสูจน์ของนิตินิติเวชนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่พบ
ร่องรอยบาดแผลนะครับที่ตัวของผู้ตายนะครับ
แล้วก็กระดูกทุกชิ้นไม่มีรอยหักรอยแตกกระโหลกไม่มีรอยยุบนะครับ
แล้วก็การเสียชีวิตเนื่องจากระบบการหายใจแล้วก็ไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะครับ
ก็เบื้องต้นก็ไม่พบบาดแผลใดในร่างกายนะครับ
เรายังรอครอบครัว ไปตรวจพิสูจน์รอบสองอีกไหมฮะ
ก็จริงแล้วแพทย์ที่ตรวจเนี่ยก็ทำอย่างมืออาชีพนะครับ
เป็น ตามหลักวิชาการทุกอย่าง นะครับแต่ว่าในเมื่อครอบครัวเขาไม่ยังไม่สบายใจนะครับ
เราก็จะส่งศพไปตรวจที่
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตามความต้องการของของทางเขานะครับ
การทำคดีหลังจากนี้จะพุ่งไปที่ประเด็นไหนบ้างไหมครับหรือว่าตัดประเด็นไหนออกได้แล้วบ้างอะไรยังบ้างครับ
ต้องบอกอย่างนี้ได้ว่าตั้งแต่เด็กหายไปเราก็ได้สืบสวนตั้งประเด็นต่างๆในการหายของเด็กนะครับ
ตอนนี้ก็ยังสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับก็เราจะ เร่งรีบแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างรัดกุมนะครับ
ในการที่จะ ดำเนินการต่อไปนะครับในการสืบสวนหาความจริงต่อไปนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างนะครับ อืมตำรวจก็คงบอกได้แค่ผลนิติเวชอะ
ใช่ไหมคะว่าออกมาแบบไหนแต่ว่าคงไม่ไม่ลงรายละเอียดให้แน่ๆนะคะ
ทนาย ทนายรณรงค์คิดว่าหลังจากนี้คือต้องต้องยังไงอะ
คือก็ต้องรอให้ตำรวจสืบสวนไปเรื่อยๆครับว่ามันมีความชัดเจนยังไงบ้าง
อืม ต่อให้ผลนิติวิทยาศาสตร์ออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ตาม ใช่ครับ
ยังต้องไปต่อ ใช่ครับ คือคือต่อให้ต่อให้ผลออกมาเนี่ยว่าว่าเด็กไม่ไม่พบร่องรอยการตรวจว่ามีการทำร้ายเนี่ย
ก็ต้องก็ต้องอธิบายได้ว่าทำไมเด็กไปโผล่ตรงนั้นในระยะห้ากิโลเนี่ย เออ
ฉันกำลังจะถามว่าคือคือมันไม่ได้จบแค่ว่ามันไม่มีการถูกทำร้าย แล้วจะ คือคือสภาพสภาพศพตรวจไม่ได้ว่าถูกทำร้าย
แต่ไม่ได้แปลว่าเด็กจะต้องเดินไปแล้วตายเอง ใครเป็นคนพาเด็กไปตรงจุดนั้น
เราเราคิดเผื่อไว้ไหมคะว่าถ้าเราไม่ได้คิดว่าเด็กตายจากการที่เดินไกลอดข้าวอดน้ำ
เขาน่าจะถูกทำอะไรในเมื่อมันไม่มีแผลอะ ก็อาจจะมีคนพาไปตรงนั้น
แต่มันไม่ได้มีร่องรอยว่าใครทำอะไรนะ ถ้าถ้าฟังจากผลนะคะใช่ครับ ครับ
คิดเผื่อไว้ไหม คิดเผื่อไว้ครับก็เดี๋ยวตัวผลที่หมอตรวจมาอย่างละเอียดเนี่ย
ก็จะเอาไปขอให้ทางแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ช่วยตรวจให้อีกรอบหนึ่ง
แต่ก็แต่อันนี้เขาก็ตรวจละเอียดแล้วนะ คือคือพวกเราเนี่ยดูไม่เป็น
ก็ต้องให้หมอนิติเวชด้วยกันดูให้ อืม เรียนคุยกับอีกหนึ่งท่าน นะคะครับ
เป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยจากนารายนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีคุณอนุชิตวงปา
คุณอนุชิตสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณอนุชิตครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้คุยกับคุณนันทชัยเหมือนกันนะคะแล้วก็ คุณอนุชิต
คือที่พ่อแม่เขาติดใจเอาเรื่องพื้นที่ก่อนนะคะคือที่เขาติดใจคือลูกเขาไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
คุณอนุชิตสงสัยแบบนี้ไหมว่าทำไมเด็กไปอยู่ตรงนั้น เอ่อก็
ก็สงสัยเหมือนกันครับเพราะว่า ระยะทางกิโลห้ากิโลเนี่ย
เด็กไม่สามารถเดินไปได้ครับเพราะว่าปกติแล้วเด็กห่างพ่อแม่หน่อยก็ร้องแล้ว
อ่าห้ากิโลนี่คือห้ากิโลทางรถใช่ไหมคะ เดินเท้าครับเดินเท้าเข้าไปครับ
เอ่อเดินเท้าเดินเท้าหมายถึงเดินเท้าไปตามทางรถวิ่งใช่ไหมไม่ใช่ฝ่า
ป่าอ้อยไปใช่ไหมคะ อ่า มันมัน เอางี้ค่ะ ครับ
ในประสบการณ์ของกู้ภัยเอาเฉพาะที่กู้ภัยคุยกัน

รายการที่ว่าสงสัยเนี่ยว่าเอ่อมันน่าจะมีคนพาไปนะครับ
เพราะว่าเด็กไม่สามารถเดินไปได้ครับ อืม เอ่อตรงนั้นเนี่ยนะคะ
ตรงจุดที่เด็กอยู่เนี่ยล้อมรอบมันเป็นข้างใต้เป็นน้ำหมดไหมคะ
คุณอนุชิต มันเป็นกอย่ารองอยู่ครับ คือถ้าสมมติเดินไป
สมมุติอย่างเราเราผู้ใหญ่นะคะเดินเหยียบไปเนี่ย
กว่าจะถึงตัวน้องเนี่ยรอบตัวน้องเนี่ย
ถ้าผู้ใหญ่เหยียบไปเนี่ย คือมันมันยุบจนมีน้ำไหมคะ?
มีครับน้ำก็ลงไปที่ผมลงไปนะมันก็เลยหัวเข่าขึ้นมาหน่อย
อ่าก็คือถึงพื้นดินตรงนั้นเนี่ยก็คือเลยหัว เข่าคุณอนุชิต ไม่ ไม่ถึง
ยังไง อ้าวแล้วยังไงแปลว่าอะไรคะ ไม่ถึงครับ
มันเราค้างก่อย่าไงคือว่าเราเหยียบก่อย่าลงไปก็ ประมาณนั้นนะครับ
คือไอ้ที่ตรงเท้าเราพอเหยียบลงไปมันเป็นก่อย่าใช่ไหมคะ
ครับ แต่ตรงกลาง ไม่ได้เหยียบตรงกลางไม่ได้เหยียบครับเพราะโดดข้ามครับโอ้มันแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณอนุชิตสมมุตินะคะสมมุตินะตรงที่เป็นพื้นดินนะคะ
ตรงที่เป็นพื้นดินแล้วนับจากพื้นดินที่ไปถึงศพของน้องต้าแงเนี่ย
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะทุกทิศทาง
ครับ เป็นน้ำเป็นร่องน้ำครับเป็นร่องน้ำส่งน้
อ่าซึ่งที่ที่ที่ถามแบบนี้คือหมายความว่าคือถ้าเด็กจะไปอยู่ตรงจุดที่พบเขาได้
เขาต้องเขาต้องลุยน้ำใช่ไหมคะ
ครับต้องข้ามไป เพราะว่า ฝั่งที่ว่าน้องอยู่น่ะ
มันเป็นป่าอ้อยลกทั้งนั้นเลยครับ ค่ะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่สงสัยใช่ไหมคะว่าคำว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
คือเด็กไม่น่าจะเข้าไปถึงจุดที่เราพบเขาอะ ใช่ไหมคะเอ่อ ครับ
มีข้อสันนิษฐานอะไรในการทำงานของกู้ภัยไหมคะ เอ่อ สงสัยเอา เอาเอาในมุมเรา
เอาในมุมเราจากประสบการณ์เลยค่ะไม่มีถูกไม่มีผิดอะค่ะ
ความคิดของผมนะว่าเด็กน่าจะโดนทำร้ายมากกว่าแล้วก็ไปทิ้ง
ศพศพตอนที่เจอมันชัดเจนไหมคะว่ามีบาดแผลหรือเห็นอะไรที่พอจะนึกออกได้ว่ามีคนทำร้ายน้องแน่นะคะ
อ่าที่ผิดสังเกตคือว่าตอนแรกอะที่ว่าผม ไปยืนอยู่ตรงนั้นอะ ค่ะ
ผมไม่เห็นขาน้องอีกข้างหนึ่งอ่าแต่ผมก็ไม่ได้พูดกับเจ้าหน้าที่หรอก
เพราะว่าผมก็สงสัยไง จนจนจนผมไปช้อนเอาร่างน้องขึ้นมา อ่า อ่า
แล้วทีนี้ผมไปพบขาน้องอะ น้องทับขาอยู่ข้างหนึ่ง
ซึ่งหมายความว่าอะไรคะ คือว่าขาน้องขาดไปตัวน้องทับขาอยู่ข้างหนึ่ง
ค่ะค่ะ แต่แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้จักสาเหตุว่ามาเพราะอะไรนะครับ
แล้วก็ ตรงท้องน้องอะเป็นรอยกัดรอยรอยกัดแล้วไส้อะอ่าอ่า
มันจะอยู่ข้างนอก ค่ะซึ่งอันนี้อาจจะมาจากลักษณะของโดนสัตว์แทะหรือเปล่าคะ
น่ะก็มีส่วนนะครับ อะแต่แต่ทีนี้ขอกลับมาเรื่องขาก่อน
คือว่าน้องอาจจะขาหักหรือว่าอาจจะโดนสัตว์ลาก ลากเจ็บตัวหน่อยแล้วขาก็เลย
แต่ว่าขาน่ะไปอยู่ใต้ใต้ที่ว่าน้องนอน ค่ะ คุณคุณคุณอนุชิต
ตรงพื้นที่ตรงนั้นคือเรียนฟังจากที่คุณพ่อคุณแม่เขาสงสัยนะคะ
สภาพย่าตรงนั้นมันดูใหม่ไหมเหมือนเพิ่งเอาเอาน้องไปวาง
หรือว่าย่าเองก็มีร่องรอยการถูกทับร่องรอย เน่าเปื่อยไปด้วยคะ
ตรงนั้นเป็นร่องรอยการที่ว่าน้องน้องนอนทับอยู่แล้วก็
ก่อย่าเนี่ยมันจะขึ้นมาบังบังร่างน้องอยู่
เราจะมองสังเกตไม่ค่อยเห็นนะครับ ค่ะเอ๊ะหลังจาก
ที่ยกศพน้องขึ้นมาแล้วย่าข้างใต้เนี่ยมันมันดูแบบโดนทับมานาน
ยัง มีเน่ามีเปื่อยตามไหมคะ? ก็ มันออก

คุณคุณอนุชิตเอางี้นะคะ จากประสบการณ์ ที่กู้ภัยทำงานมาเนี่ย
ในหน่วยกู้ภัยคุยกันว่าเรียนสรุปถูกไหมว่า
คุยกันว่าเป็นไปแทบไม่ได้ที่เด็กจะไปอยู่ตรงนั้นได้เอง

ครับผมก็สงสัยอย่างนั้นเหมือนเพราะว่าปกติแล้วน้องก็สองแค่สองขวบเดินไปได้หน่อย
ไม่เห็นพ่อแม่เขาก็ร้องแล้ว อืมอืมใช่
ใช่นึกออกเลยอย่าว่าแต่มีแรงไม่มีแรงเลยนะใช่ไหมคะ

คุณอนุชิตตอนนี้เนี่ยนะคะคือข้อมูลที่มันออกมาเป็นข่าวเนี่ย
มีการพูดถึงการสอบ ผู้ชายซึ่งอยู่ในพื้นที่นั่นแหละนะคะ
อันนี้อันนี้ในส่วนของทางหน่วยกู้ภัยรู้เรื่องไหมคะ

เอ่อ มัน อืม ไอ้เรื่องชี้จุดนี่ผมก็ไม่ได้นั่นนะครับเพราะว่า

คือที่มาเราไม่แน่ใจคือเราไปทำงานหลังจากที่พบแล้ว

คุณอนุชิตไม่เป็นไรแต่ว่าที่ฉันได้ประเด็นจากทางประสบการณ์ของกู้ภัยนะคะ

สวัสดีค่ะ อืม สวัสดีครับ ครับ
คือไม่ต้องมาถึงวันนี้นะคือคนสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่า
ทำไมเราถึงไม่เจอเขา เพราะ เขา แค่สองขวบ ใช่ ครับ
นี่ยังไม่รวมว่าเขาขาเขาไม่ได้ไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่ด้วยนะครับ

คือมันก็ต้องดูสภาพแวดล้อมอย่างอื่นประกอบด้วยว่า

คืออาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายกันจนถึงชีวิต
อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออย่างใดก็แล้วแต่ถูกไหมคะ

ทนายรณรงค์ตอนที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยมันตึงเครียดมากไหม

เราเห็น โอ้ใช่แต่เหนื่อยเหนื่อยหลายฝ่ายเลยตั้งแต่กว่าจะตามเขาเจอเก้าวันนะ

ชาวบ้านที่ว่านี่คือเป็นต่างด้าว ภาษาก็ อ๋อ ส่วนใหญ่

ครับก็จะก็จะลำบากหน่อยในการสื่อสาร

คุณเจแปนเล่าให้ฟังคือส่วนใหญ่แล้วข้อมูลไปทางเดียวกันไหม

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าลองดูว่าเราจะได้สายใครบ้าง
แต่ว่าเรื่องนี้คงต่อเนื่องแหละถ้ามาแบบแนวนี้แล้วนะคะ
ไม่ได้จบแค่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเด็กก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคือคุณสมานวงกัณหา
คุณสมานเนี่ยก็หนักหน่วงเหมือนกันนะคะในช่วงที่ผ่านมา
เพราะว่าก็ถูกต้องสงสัยโดยเฉพาะถูกต้องสงสัยจากพ่อแม่ของเด็กเองนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะจนถึงตอนนี้ วิธีการถาม คุณสมานอาจจะต้องเปลี่ยนไปแล้ว
ด้วยซ้ำไปนะคะคุณสมานสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณสมานเอาไปยังไงบ้างคะเอาเอาตัวคุณสมานก่อนตอนนี้ค่ะ
ก็เหนื่อยครับ
เข้าใจคือที่ถามอย่างนี้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็หนักเอาการเหมือนกันนะ
ครับผม อ่าแต่ว่าดิฉันก็ไม่ได้บอกว่าคุณสมานไม่ผิดนะ
ครับผม เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการทำงานของตำรวจนะคะ
คุณสมานเอาอย่างนี้ค่ะคุณสมานทราบไหมว่าตำรวจเรียกคนแถวบ้านคุณสมานไปไปไปสอบถามอะทั้งหมดกี่คนคะ
ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่ว่าที่ไปมันก็ทักที่พอรู้คือเนี่ยเดือดร้อนอย่างพระ

ใช่ฮะผมเนี่ยทำไมพระต้องเดือดร้อนด้วยล่ะไม่เกี่ยวนะ
คุณสมานคุณสมานเดี๋ยวเอางี้แวบเดียวค่ะเดี๋ยวขอวางสายก่อนเดี๋ยวโทรกลับไปใหม่เดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ค่ะ
คือตามข่าวค่ะคุณผู้ชมตามข่าวเนี่ย สอบปากคำไป ยี่สิบสามสิบ คนเลยนะ
เมื่อวานรู้สึกว่าจะ สามสิบ หรือ สามสิบห้าเนี่ยแหละวันนี้น่าจะวั นนี้น่าจะเพิ่มขึ้น อ่า
อาจจะเพิ่มขึ้นกว่าตัวเลขนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนแถวนั้น ครับ
ครับ เป็นคนแถวนั้น ตำรวจสอบตั้งแต่วันแรกแรกไล่เรียงมาหรือสอบหลังจากที่
ไม่บอกไม่ไม่แจ้งอะไร ไม่รู้อะไรเลย รู้จากสื่อขนาดเรานั่งอยู่ที่โรงพักเรายังรู้จากสื่อเลย ไม่รู้เลยใช่ไหมคือ
อ๋อเหรอตำรวจไม่พูดเลยใช่ ไหม ไม่ พูดเลย แต่ถือว่าดีแล้วครับนี่ถือขั้นตอนที่ดีแล้ว อ่า
คือไม่พูดแต่คืบ แต่คืบแต่คืบในส่วนของคนที่สอบเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแต่คืบ
ถูกเอาไปสอบเนี่ยนะตอนนี้อย่างที่ทนายเอกบอกนะคะอาจจะสามสิบกว่าไปแล้วคือสามสิบกว่าแน่ๆแล้วอะนะคะ
แต่ว่าจะเป็นใครที่เข้ารักษณะต้องสงสัยหรือแค่เป็นพยานแวดล้อมบ้างเราไม่ทราบเลยนะคะ
แต่ว่าในส่วนของในส่วนของคนในหมู่บ้านเองอย่างที่ทนายเอกบอกคือว่าส่วนใหญ่แล้วเป็น
เป็นประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละที่เข้ามา ทำงานก็คือมาตัดอ้อยใช่ไหม ครับ

เขาก็ยังติดใจว่าเขาเขาเชื่อว่ามีคนทำให้ตาย จะ
จะยังอยู่ที่ประเทศไทยคือตามคดี

แล้วเรื่องเห็นบอกว่าไปให้สถานทูตช่วยยังไง
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตเมียนมาเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่มาคุยกับ ทางครอบครัว
เพื่อจะได้มาเดินเรื่องที่กองปราบปรามพรุ่งนี้
เพื่อจะได้เข้ามาขอให้กองปราบช่วยด้วย
เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าตกลงพลเมืองเขาตายยังไง
ซึ่งทางสถานทูตเองจะไม่ได้เข้ามามีส่วนในการสอบถามเรื่องคดีนี้

จะมอบอำนาจมาให้องค์กรของเจแปนเข้ามาตามอย่าง

ทำในฐานะสถานทูตเลย

กว่ามันจะชัดว่าตกลงว่าจากอะไรกันแน่

เดี๋ยว คุณเดี๋ยวคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็จะลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเหมือนกันโดยที่คุณ

คือมากกว่าอ่าน นอกจากอ่านแล้วคุณหญิงหมอบอกว่าก็ต้องไปในพื้นที่ด้วย
ไปดูสภาพพื้นที่รอบๆว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวขอคุยกับคุณสมานอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาปิดท้ายที่ทนายเอกนะคะคุณสมานค่ะ
คุณสมานคนแถวบ้านเนี่ยตำรวจเรียกไปสอบ
คุณสมันพอจะทราบไหมคะว่าคนที่เห็นเด็ก
คนที่เห็นเด็กใกล้จุดที่พบศพที่สุดเป็นใคร
เห็นเด็กหมายความว่ายังไงนะฮะ

กำลังจะบอกว่าเด็กเนี่ยเขาอยู่ไกลจากจุดที่เขาเล่นกันมากเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้รู้ไหมว่าคนแถวนั้นคนที่เห็นเด็ก
คือดิฉันไม่แน่ใจว่าคนสุดท้ายที่เห็นเด็กก่อนก่อนเด็กจะไปพบว่าเป็นศพคือใครเนี่ย
คนในในพื้นที่รู้ไหมคะ

เพราะว่า มุ่งประเด็นสุดท้ายก็คือเขาว่าคิดว่าคนท่มไงพอถึงในมุ่งมาตรงนี้
คุณสมานรู้รู้จัก ผู้ชายที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเข้ารักษณะ
เดี๋ยวฉันขอใช้คำตามข่าวนะคะลักษณะไม่สมประกอบไหม

คือเป็นคนอยู่ประจำในพื้นที่ไหมคะ

คือเอางี้นะคะคือบอกเท่าที่สบายใจก็แล้วกันนะคะ

คือเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วถูกไหมคะ

แต่ถ้าฟังจากเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้สื่อข่าวบอกเนี่ยคือยังสื่อสารเหมือนเด็กอยู่
ถูกต้องครับนิสัยเขาอาจจะเหมือนเด็ก อื

ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ ที่ผมสัมผัสเนี่ยคือเขาไม่ใช่คนที่โหดร้ายนะ

แล้วก็ส่วนมากอะเขาที่ส่วนที่เข้าไปก็คือจะเขาเขาชอบไปที่คนเยอะๆคือเช่นตลาดนัด งาน วัด งานบวชงานบุญอะไรพวกเนี้ย อ้อ อ้อ
แต่ในไร่อ้อยอะผมส่วนมากผมไม่เคยเจอเขา
เขารู้จักพื้นที่ดีใช่ไหมคะ

เขาน่าจะรู้จักพื้นที่ดีใช่ไหมคะ
ไอ้ตรงนั้นผมไม่กล้าการันตีเนาะเพราะว่าเขาเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยสมประกอบ กับ
กำลังจะถามว่าคือคือถ้าฟังจากข่าวที่ออกมานะคะ
คือเหมือนกับว่าเขามีส่วนในการไปชี้ด้วยแหละว่าเด็กอยู่ตรงไหน
อ่าดิฉันก็เลยจะถามว่าคือเขาเป็นคนที่รู้จักพื้นที่ดีไปตรงนั้นไปตรงนี้เกินกว่าที่แบบเราจะนึกออกว่าเขารู้จักพื้นที่ขนาดไหนอะ
เพราะว่าถ้าสมมุติไม่ได้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอต้าแงก็ได้นะ
ก็ ผมไม่ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันตรงนั้นเนาะผมก็ไม่ไม่แน่ใจเพราะเพราะในพื้นที่ไร่อ้อยที่ผมอยู่โซนเนี้ยผมไม่เคยเจอเขาจริง
ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะรู้พื้นที่มากมายขนาดไหน
ปกติเขาปกติเขาเขาเข้ามาในไล่อ้อยไหมคะ
ไม่เคยเจอนะครับตัวส้นตัวผมเองนะไม่เคยเจอที่เข้ามาเข้าในไร่อ้อยเลย
ในพื้นที่ที่เจอต้าแงเนี่ยเรียกว่าไร่อ้อยใช่ไหมคะ

นิสัยใจคอคือเป็นคนอารมณ์ดี
ถูกต้องครับ ชอบไปที่คนเยอะๆใช่ไหมคะ เขาชอบเล่นกับ ถูกต้องครับ
เขาก็จะเดินมาบีบมานวดให้อย่างเงี้ยบางทีผมซื้อขนมให้เขากินอย่างเงี้ย
เขาก็จะบางทีมาเจอก็จะมาบี้มานวดมาข้อตังค์ซื้อขนม

เคยเคยพูดให้คนไหนในหมู่บ้านฟังไหมว่าเขาเจอเขาเห็นต้าแงมาก่อนหน้าที่จะเจอค่ะ

ไม่มีแบบแว่วเลยใช่ไหมว่าเอ้ยเนี่ยไปเจอเด็กนะเนี่ยเคยเห็นเด็กนะไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยได้ยินครับไม่เคยได้ยิน
แล้วเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเขาในไล่อ้อยเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับผมไม่เคยเจอเขานะในไร่อ้อย แต่ถ้าเกิดไปตลาดนัดอย่างเงี้ย เจอไปวัดอย่างเงี้ยเจอ
เอ๊ะตั้งแต่ที่เจอน้องต้าแงเสร็จแล้วเนี่ยคุณสมานได้เจอ คนนี้อีกไหมคะ
ไม่เจอฮะเพราะว่าผมอยู่ในไร่อ้อยนะผมไม่เคยเจอเขาหรอก
ถ้าจะเจอเขาคือต้องออกมานอกชุมชนคือไปเข้าไปในหมู่เข้าไปที่วัดอย่างเงี้ย

เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเขาจะเป็นคนที่ชี้ว่าต้าแงอยู่แถวไหนได้ยังไงอะ
อันนั้นผมไม่ทราบเนาะแต่ว่าผมเองอะผมไม่เจอเขาเลยเพราะผมก็อยู่โซนของผมตรงเนี้ยอยู่ที่บ้านผมอยู่ในไร่ในอ้อยเนี่ย
คุณสมานคุณสมันไปให้ข้อมูลกับตำรวจกี่รอบแล้วคะ
เออหลายรอบนะสี่หรือสี่มั้งสี่หรือห้ารอบนี่แหละผมไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ละ อ่าแล้วคุณ
แล้วคุณสมานรู้มาก่อนหน้านี้ไหมว่าผู้ชายคนนี้เองก็ไปไปให้ข้อมูลกับตำรวจเหมือนกันนะคะ
รู้ครับ อ่าเจอเจอกันไหมคะ
แต่ไม่ยังไม่ไม่เจอครับแต่รู้ว่าเขาไปให้ปากคำเหมือนกัน
เอ่อคนนี้ไปให้ปากคำหลายครั้งไหมคะ
ไม่แน่ใจนะเท่าที่รู้คือมีวันนั้นต้องน่าจะสองครั้งแล้วครับ
อ๋อ อ่า น่าจะนะแต่ ไม่ไม่ชัดเจน
คุณสมานเอาในมุมของคุณสมานนะคะคนที่เนื่องจากคุณสมานอยู่ที่นั่นคือจุดที่พบน้องต้าแงเนี่ยคุณสมานสงสัยไหมว่าต้าแงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
มันก็สามารถจะเดินไปได้นะ ผมว่า

ก็สามารถจะเดินไปได้นะ เพราะมันก็มีทางเดินนะถ้าถ้าถ้าคนที่เดินแล้วก็ไปตรงเนี้ย

ไกลไปไหมถ้าจากจากตรงนั้นใช่ไหมฮะ
มันก็มีทางที่สามารถเดินที่ไม่ไกล
แต่คนเข้าไปคิดว่ามันมันเป็นทางที่รถเดินไง มันก็เลยไกลอะ
ทางที่ใกล้ที่สุดจากจุดที่เด็กอยู่ตอนแรกกับตอนที่ไปพบไปพบศพเขาเนี่ยใกล้ที่สุดเนี่ยเดินยังไงคะผ่านป่าอ้อยป่ะคะ

มันอืมจะบอกไง
ตรงที่กองอำนวยการใช่ไหมพอเลยมามันก็จะเป็นทางสี่แยกใช่ไหมครับ อื
พอเข้าไปนิดนึงมันก็จะมีทางที่เข้าไปในไร่อ้อยของคนที่เขาตั้งเครื่องขึ้นน้ำอะ
แล้วก็เลี้ยวขวามันก็จะลัดเลาะไปได้อีกนิดหนึ่งเป็นทางเหมือนกันเข้าไป มันก็ไม่ไกลอะ พูดง่าย อะทางไม่
มันมีทางชัดไหมทางแบบที่เป็นทางเลยอะชัดไหมคะตัวทาง
ทางครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเหมือนลกด้วยอ้อยด้วยย่าเพราะว่าฤดูการนี้มันจะลกอยู่แล้ว
แต่ถามว่าเดินได้ไหมมันก็เดินได้ เดินก็ดีกว่ารัดอ้อยอะครับคุยง่าย
คือลกแหละแต่ไม่ลกเท่าเดินผ่านป่าอ้อยใช่ไหมคะ

มันจะมีทางของมันอยู่เอ่อ ซึ่งซึ่งคุณสมานคิดว่าสมมตินะสมมติสมมติถ้าเขาเลือกใช้ทางนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เด็กสองขวบซึ่งเดินไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ไปถึงเหรอคะ ใช่

แล้วตรงล้อมรอบเมื่อกี้ที่ฉันถามจากกู้ภัยมาตรงล้อมรอบมันเป็นน้ำอะเป็นเป็นน้ำน้ำอะ เด็กจะข้ามไปจนถึงกอที่เจอเหรอคะ
อันนั้นผมก็ไม่รู้นะ โดยสัญชาตญาณถ้าเกิดเขาลงไปสมมตินะลงไปโดยก็อาจเขาไม่เห็นว่าเป็นน้ำหรือเปล่าแล้วลงไปไปเหยียบหญ้าอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะจมไปก็คืออาจจะด้วยด้วยการที่จะช่วยชีวิตตัวเองก็ต้อง ต้องข้ามอะ
ทำไงอะก็คือต้องตะกุยตะกายอะผมคิดว่างั้นนะไม่รู้นะตรงนั้นก็ ต้องยกหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานเขาแล้วล่ะ อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าพวกเราได้ได้แต่สันนิษฐานว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะคะแต่เอาอย่างนี้ค่ะหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณสมานตำรวจได้นัดคุณสมานไปอีกหรือเปล่าคะ

ถือว่าให้ข้อมูลไปหลายรอบแล้วใช่ไหมคะประมาณสี่รอบ

ค่ะค่ะเอาละค่ะคุณสมานยังไงขอบคุณมากเลยแต่ว่าข้อสงสัยหรือใดๆก็แล้วแต่สุดท้ายต้องรอตำรวจเนาะ

คะ สวัสดี ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
นายรณรงค์คะ คือคดีนี้คิดว่าจะยาวไหมหรือคิดว่าเดี๋ยวเนี่ยสองสามวันนี้ตำรวจน่าจะทำงานแล้วสรุปได้ ครับ โอ้โฮ

ครับ ครับครับขอบคุณ ครับ อีกคดีหนึ่งฝากด้วยถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณนะคะ ที่มา ขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อเลยกับคุณภาคภูมิและคุณเขมสรรออยู่แล้วนะคะ